คดีของเสียแมนเสียแมนเนี่ยเขาเป็นเซียนไก่ชน
เป็นคนดังที่เพชรบูรณ์แล้วปรากฏว่าเขาก็มาที่สนามไก่ชน
ที่สระบุรีแล้วมีคนร้ายเนี่ยขับรถมา มาประกบยิง
ยิงโดนจุดสำคัญนะคะเสียแมนคือคนนี้เลย
แล้วเสียแมนเสียชีวิตหลังจากนั้นคนร้ายก็ขับรถหนีไปเลยค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังไล่ล่าติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายอยู่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่ม
มีคนร้ายใช้อาวุธปืนมายิงเสียแมน
เสียแมนนายแมนชนแดนเนี่ยนะคะเป็นชาวเพชรบูรณ์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ตำรวจสพวิหารแดงเนี่ยก็รีบไปตรวจสอบ ปรากฏว่าเสียแมนถูกยิงเข้าที่ลิ้นปี่หนึ่งนัดนะคะ
เสียชีวิตอยู่ใกล้กับรถกระบะอีซูซูสี่ประตูสีขาว
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำศพเนี่ยผ่าพิสูจน์แล้วก็เก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆที่พบในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการกระจายกำลังกันไปตรวจสอบความเคลื่อนไหวของคนร้าย
จากกล้องวงจรปิดแถวสนามไก่ชนรวมถึงบริเวณโดยรอบอะค่ะ
คดีนี้เนี่ยนะคะพลตำรวจตรีธนายุทธ วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุพีบุญครอง ผู้บังคับการสืบสวนภาคหนึ่งเนี่ย
ก็ลงมาสั่งการให้ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายด้วยตัวเองเลยนะคะ
วันนี้เขาก็มีการประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีประชุมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
จากการสอบปากคำพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเสียแมนเนี่ยถือว่าเป็นเซียนไก่ชนเป็นคนดังของที่เพชรชบูรณ์เลยค่ะ
แล้วก็ชอบมาที่สนามไก่ชนนานาภาคที่อำเภอวิหารแดงที่สระบุรีมาเป็นประจำเลยนะ
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยทุกคนในสนามก็ยังทักทายยังพูดคุยกับเสียแมนตามปกติ
ยังคุยกับเสียแมนถึงเรื่องของการดูแลไก่การให้ยาการให้อาหารไก่
คือคุยกันปกติทุกอย่างเลยค่ะ
พอสักตอนทุ่มครึ่งเสียแมนก็ออกจากสนามเดินไปที่รถกระบะ
เพราะว่าที่รถกระบะมีคนขับรถของเสียแมนจอดรออยู่
เตรียมจะพาเสียแมนกลับบ้าน
ทีนี้จู่ค่ะมีคนร้ายยังไม่ทราบจำนวนนะคะ
ก็ใช้รถเก๋งเป็นยานพาหนะนี่แหละมาจอดซุ่มอยู่
แล้วก็ขับมาประกบยิงเสียแมนนะคะ
ยิงไปประมาณห้านัดแต่ว่ากระสุนเนี่ยนะไปถูกที่รถโดนหลายนัด
แต่ว่านัดหนึ่งเนี่ยโดนจังเข้าที่เสียแมนนะคะ
แล้วก็โดนจุดสำคัญด้วยจึงทำให้เสียแมนเนี่ยเสียชีวิตตรงนั้นเลยนะคะ
แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามรีบไปช่วยเสียแมนค่ะ
พยายามจะพาส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันแล้วนะคะ
คนร้ายเนี่ยขับรถหนีมุ่งหน้าไปทางอำเภอหนองแคร์
ซึ่งคนที่อยู่ที่สนามไก่ชนเห็นหน้าตาคนร้ายไม่ชัด
เพราะว่าคนร้ายใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
แล้วทีมข่าวของเรานะคะได้ไปพูดคุยกับกำนันตำบลหนองสวง
อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี ก็คือกำนันพรชัย แย้มพลอยค่ะ
กำนันเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุวันอาทิตย์เนี่ยนะ
คนร้ายขับรถเป็นรถเก๋งสีขาวคาดแดงจอดอยู่ใกล้กับรถเสียแมนเลย
มาตั้งแต่เช้าแล้ว จนถึงช่วงค่ำอะค่ะ
ตอนที่เสียแมนกำลังจะเดินทางกลับ ปรากฏว่า คนร้ายก็ขับเก๋งมาประกบ
แล้วก็ลดกระจกลงใช้ปืนกระหน่ำยิงหลังจากนั้นก็ขับรถหนีค่ะ
ยิงยิงนอกรถเพื่อล่ำลาเพื่อนกลับไง
เสียด้วยกันเพื่อลำลาเพื่อนจะกลับแล้วเสร็จตับ ไอ้คนที่ยิงมันก็เลย
มากี่คนครับคนยิง อ่าไม่ทราบไม่ทราบแต่เขารถเขารถกระจกมายิงคนเดียว
อะไรครับ ที่สืบถามดูเขาบอกเป็นฮอนด้า
ฮอนด้าฮอนด้า สีสีอะไร เขาว่าขาวคาดคาดแดงหรือไงเนี่ย
เขาซุดลงเขาซุดลงแล้วเพื่อนเขาก็ลากออกลากออกไปหลบหน้ารถ
แล้วคนยิงก็ไป นักข่าวของเรานะคะก็ไปพูดคุยกับเจ้าของสนามไก่ชนด้วยนะคะ
ก็คือนายสัมพันธ์คำแป้น เจ้าของสนามเนี่ยบอกว่าเพิ่งเปิดสนามไก่ชนนี้มาไม่นานนะคะ
ไม่ถึงครึ่งปีเปิดมาประมาณห้าเดือนเองแล้วเสียแมนเนี่ยก็จะเดินทางมาชนไก่ที่สนามประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง
แต่ก็รู้จักกับเสียแมนมานานแล้วนะคะเพราะว่าอยู่ในแวดวงอยู่ในวงการไก่ชนด้วยกัน
ปกติเวลาคุยกับเสียแมนก็จะคุยพวกเรื่องไก่ชนค่ะแล้วก็ปรึกษากันเรื่องงาน
ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวก็เลยไม่รู้ว่าเสียแมนมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า
แต่จากการสังเกตเนี่ยนะคะเจ้าของสนามไก่ชนบอกว่าคนร้ายเนี่ยคงจะวางแผนมาเป็นอย่างดี
แล้วก็สบโอกาสตอนที่เสียแมนกำลังจะเดินทางกลับบ้านลูกน้องขับรถมากำลังจะรับอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วก็มาลงมือก่อเหตุสังหารครั้งนี้นะคะ ก็มีการชนไก่กันปกติ แล้วก็พอเลิกแล้วก็เขาก็นั่งคุยกันสวนเสฮา ตามภาษากลุ่มเพื่อนเขาใช่ไหม เดี๋ยวเขาออกทีหลังเขาแค่นั้นนะครับไม่ได้ออกพร้อมคนอื่น ปกติพวกเขาผมก็ออก

น่าสนใจเพราะว่าจากที่เจ้าหน้าที่เขาก็สืบสวนเขาก็ทราบว่าการที่เสียแมนถูกลอบยิงเนี่ยครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
เคยเกิดเหตุการณ์มาแล้วเมื่อปลายปีห้าแปดค่ะรอบนั้นเนี่ยเสี่ยแมนโดนคนคนร้ายเนี่ยมาลอบยิงที่หน้าบ้านพักเลยที่เพชรบูรณ์ที่อำเภอชนแดนนะคะ
แต่ว่ากระสุนเนี่ยมันไม่โดนเสียแมนนะไปโดนลูกน้องจนลูกน้องเสียแมนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็รอบปี ห้าแปด เนี่ยตำรวจมารู้ตัวคนก่อเหตุเป็นฝาแฝดค่ะเขามีฉายาว่าแฝดนรก
นั่นก็คือนายชัยโยแพรเฟื่อง หรือว่าในต้น กับอีกคนนึงก็คือนายโชคชัยแพรเฟื่อง พี่น้องฝาแฝดกันเนี่ยแหละค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยที่มีการมาลอบยิงเป็นเพราะว่าความแค้นเรื่องสลากกินรวบที่มันผิดกฎหมาย
หลังจากนั้นค่ะปีนี้เนี่ยแหละ นายตั้มหรือว่านายโชคชัยแพรเฟื่องเนี่ยนะ
แล้วคราวนี้ เมื่อค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเสี่ยแมนเนี่ยคนที่เคยถูกในตั้มลอบยิงมาก่อนเนี่ย
ก็มาโดนคนร้ายขับรถประกบยิงจนเสียชีวิตคาสนามไก่ชนที่สระบุรี
ซึ่งทางด้านพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
บอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนภาคหนึ่งเนี่ย

ก็อยู่ระหว่างการติดตามแล้วก็แกะรอยคนร้ายค่ะ
ไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
ดูรถยนต์ดูอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
เก็บปลอกกระสุนได้ห้าปลอกเก็บหัวกระสุนได้สองนัด
แล้วก็เอาทั้งปลอกกระสุนทั้งหัวกระสุนเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปตรวจสอบประวัติมือปืนในพื้นที่
เรียกพยานบุคคลที่ใกล้ชิดกับเสียแมนมาสอบปากคำ
จะได้หาข้อมูลในการก่อเหตุสังหารครั้งนี้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ตั้งปมสังหารเอาไว้ สี่ ประเด็นนะคะ
่งไปที่เรื่องของความขัดแย้ง
่งไปที่เรื่องผลประโยชน์เรื่องการพนัน
ก็คาดว่าจะจับกลุ่มตัวคนร้ายเนี่ยน่าจะได้ในสัปดาห์นี้
ส่วนศพของเสียแมนค่ะ
ล่าสุดญาติก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์

ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของเสียแมน
แต่ญาติก็บอกแบบนี้บอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลอะไรตอนนี้
แล้วก็ไม่อนุญาตให้นักข่าวของเราบันทึกภาพด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะมีพิธีชาปนกิจศพของเสียแมนเนี่ย
วันอาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ค่ะตำรวจบอกว่าก็ต้องย้อนกลับไปตรวจสอบดูด้วยนะคะ
ว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปี สองพันห้า
ที่เสียแมนเคยถูกลอบยิงมาแล้วรอบนึงหรือเปล่า
แล้วก็คนที่ก่อเหตุก็มาถูกยิงด้วยเนี่ยนะคะ
ไม่รู้ว่ามันมีอะไรไปเชื่อมกันไหมเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าแต่